ชาวต่างชาติอะไรเขาก็เสนอตัวช่วยเยอะเลยนะ

อีลอน มัสก์ค่ะเขาเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยี
รถยนต์ไฟฟ้าและยานอวกาศชื่อดังนะคะ
เขาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์เขาแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเขาเสนอความช่วยเหลือด้าน
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการขุดเจาะถ้ำของบริษัทเขานะคะ
ที่บริษัทเทสล่าพัฒนาขึ้นมา
เพื่อใช้เป็นแหล่งไฟฟ้าสำหรับการสูบน้ำ
พออีลอน มัสเขาเสนอตัวเขาทวิตข้อความใน Twitter แบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อตรงไปหาเขาเลยนะคะ
อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบอะค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเขาบอกว่าตรวจสอบให้แล้ว
กำลังทำงานใหญ่ที่สหรัฐอเมริกา
มีการเปิดเผยความสำเร็จในการขุดเจาะอุโมงใต้ดิน
ความยาวสามกิโลเมตรกว่าเนี่ยเขาขุดเจาะแบบนี้ค่ะ
เพื่อเป็นระบบขนส่งมวลชนใหม่แก้ไขปัญหารถติด
ที่ไม่ต้องมีคนขับใช่ เป็นไฟฟ้าเลย
ออกแบบมาเพื่อให้ติดตั้งได้ในทุกพื้นที่ทุกสภาพอากาศ
นี่ก็เอาไปใช้ในอุโมงไปใช้ในถ้ำมันได้หมด
แล้วเขาก็ถือว่าสร้างปรากฏการณ์แวดวงอวกาศ
เป็นบริษัทเอกชนที่ดำเนินธุรกิจขนส่งทางอวกาศ
เป็นผู้ปฏิวัติอุตสาหกรรมการบินนอกโลกด้วยการพัฒนาจรวด
และยานขนส่งอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ
คือข่าวนี้มันดังไปทั่วโลก ใช่

เขาก็พยายามนำเสนออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขา

มันจะเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ในถ้ำหลวงในบ้านเราหรือเปล่า

ตอนนี้เป็นท่านผู้ว่าพยาวเราก็ติดปาก

ขอบคุณทุกฝ่ายทุกคนที่เสนอแนะวิธีการต่างเนี่ย
แต่ที่สุดแล้วมันจะใช้ได้ไม่ได้อย่างไร
มันก็ต้องมาวิเคราะห์ประเมินกับสภาพพื้นที่
ทั้งทางกายภาพแล้วก็ธรรมชาติที่นั่นด้วย
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณทุกข้อเสนอแนะ
ทุกข้อเสนอที่จะช่วยทั้ง สิบสาม คนในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ